มานี่เลยจ้าที่นี่นะคะร้านเฮียตีคอหมูย่างตั้งอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้า
เลอมาเช่ย่านลำลูกกาและลำลูกกาคลองหกจังหวัดปทุมธานี
บอกเลยว่าตลาดแห่งนี้โอ้โหอาหารการกินเยอะมากคุณดูสิ
ดิฉันกับพี่ป้องนวัดนี่เดินกินทุกร้าน
แล้วที่สำคัญนะไม่จ่ายตังค์
เอ้า กินฟรีแล้วเนี่ย

แต่ว่าเดินไปเรื่อยกว่าจะไปเจอร้านเฮียตีก็
โอ้โหอิ่มไปครึ่งตลาดแล้วเหมือนกัน
พอมาถึงร้านเฮียตีคอหมูย่างแล้ว

สองสามีภรรยาเจ้าของร้านสักหน่อยจ้า
เขาบอกทีเด็ด นี่

ที่ร้านจะมีเป็นข้อหมูค่ะ

ฉ่ำๆไม่ได้ไม่มันมากด้วยมันแทรกมันแทรก

ชอบไส้มากคือปกติหนูออกกินกลางคืนนะ

อันนี้ค่ะ

คอหมู โอ้โห เห็นแล้วหิวอะค่ะ

ข่าวว่าคุณไปกินข้าวกับพี่ป้องบ่อย

กลางค่ำกลางคืนเห็นออกไปกินอะไรกันด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวเป็นข่าว เดี๋ยวนะ

เมื่อกี้ที่ฉันยังบอกว่ากินไส้อยู่เลย
ให้ดิฉันชวนพี่ป้องไปกินไส้เหรอคะ
คุณดูนะแต่ละวันเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบทั้งหมดห้าสิบกิโลกรัม

และขายเกลี้ยงนะได้กำไรวันละ

วันละต่อเดือนนะคะคุณค่ะเดือนนึงเท่าไหร่เป็นแสนอะ

คิดดูวันละหมื่นแปดต่อเดือนก็หลักแสนแล้วจ้ะ

การหมักหมูเป็นสูตรของทางร้าน
แล้วก็ดิฉันบอกเลยน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
น้ำจิ้มรสเด็ดมันมีสองรสชาติก็คือเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
แล้วก็น้ำจิ้มคอหมูย่างแบบ
เขาจะย่างหมูเนี่ยด้วยเตาถ่าน
แล้วก็จะทำให้หมูเนี่ยมีแบบรสชาติแบบหอมนุ่ม
คือเวลาย่างเตาถ่านมันจะหอม
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาขายคอหมูย่างไส้ย่างขีดละหกสิบบาท
แต่ถ้าเป็นซี่โครงแบบถ้าคุณชนะชอบแทะอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบแทะ

ใช่คุณถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นลิ้น

เขาเก่งเรื่องการหมักหมักหมูนี่ถือว่าดีสร้าง รายได้แล้วคนที่หมักหมมอย่างผมนี่สร้างรายได้อย่างเขาได้บ้างไหม ถูก ต้อง ของคุณสร้างเชื้อราเชื้อโรคอย่างเดียวค่ะเพราะว่าคุณสกปรกแต่บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยจริงๆการันตีเลย
ใครอยากไปแวะไปได้เดี๋ยวเราให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้นะจ๊ะ

นี่หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไปได้เลยถามเขาได้เลยว่าเขาขายวันไหนกี่โมง
อย่างนี้นะคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก